เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริง ๆบอกคุณ ตำรวจ คือ สู้จริงๆ สู้มาก ทุกคนบอกและชื่นชมทำได้ขนาดนี้เลยเป็นตำรวจไปดูค่ะ อันนี้อันนี้ร้องเพลงหรืออะไรฮะ อ๋อ นึกว่าร้อง อะ ครับ

นี้คนที่บ้านทนไม่ไหวแจ้งตำรวจมาช่วย

ตำรวจมาเลยค่ะพี่ตำรวจนะคะ
บอกเป็นยันหลวงพ่อกลวย

ขันน้ำมนต์มาแล้วพาผู้ชายคนนี้

ทำท่าพรมน้ำมนต์อีกนะคะ ดูดูดูดูเนี่ย
พ่วงอ่าพรมกันเข้าไปพรมกันเข้าไป

ห้องน้ำบ้างห้องนอนบ้างพรมให้ผู้ชายคนนี้ด้วย
แล้วเขาเนี่ยตาลอยตลอดเวลานะคุณคิง
เพราะอะไรไม่ได้นอนมาหลายวันเสพยาบ้ามาแบบเรียกว่าเต็มคาราเบลอะค่ะ
แล้วหลอนค่ะตำรวจพอทำแบบนี้เสร็จเหมือนเขาอาการดีขึ้นนะคะ
แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจต้อง หว่านล้อมสุดฤทธิ์ ตอนแรกเขายังไม่เชื่อ ถ้าเกิดว่าคนที่บ่รู้จักว่ายน้ำ
บอกไม่ใช่ผีแน่นะนู่นนี่นะนู่นตำรวจเลยบอกโถ
นี่ยันหลวงพ่อกลวยสุดยอดแล้วน้อง
ใครก็นับถือถ้าหลวงพ่อกลวยเอาไม่อยู่ก็ไม่รู้จะช่วยอะไรแล้ว
เขาก็เริ่มที่จะสงบลงค่ะ
ชาวเน็ตเข้าไปแสดงความคิดเห็นก็ชื่นชมนะคะตำรวจนายนี้บอก
ทำเพื่อเธอทำเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงทำเพื่อประชาชนค่ะ
แต่แน่นอนถ้าเสพยาบ้ามาอย่างนี้ก็ผิดนะคะคุณคิง
อย่างน้อยก็มีเรื่องราวดีๆของคุณตำรวจมาให้เราได้ชื่นชมกันนะครับ ค่ะ